ช่วงนี้เนี่ยเวทีประกวดนางงามก็คึกคักกัน หลากหลายเวทีค่ะที่เราเห็นสีสันการประกวดนางงามกันไปคือนางงามเนี่ยแต่ละคนเขาก็จะต้องงัดของดีของตัว เอง ครับอืม
งัดความสามารถต่างๆที่อยากจะโชว์อยากจะ present ให้กับคณะกรรมการดูใช่ไหมคะเดี๋ยวจะพาไปดูนางงามท่านหนึ่งเขามีดีอย่างไรถึงงัดความสามารถแบบนี้ออกมาโชว์

ไม่ได้เป็นอะไรค่ะเป็นการกวาดสายตาให้กับคณะกรรมการจะได้ทั่วถึงเรียกได้ว่า จริตน้องมาเต็มสะกดหยุดสะดุดทุกสายตาไว้ได้ เป็นห่วงจริง

ก็จริงนะคะงดงามไหมคะคุณอ่อนช้อยต่อนยอนไหมคะคุณ

แม้แต่พิธีกรเองยังต้องยกไมค์บอกเลยว่า

สะดวกอะไรก็ทำแบบนั้นล่ะจ้า

ดูแล้วดิฉันเอียงคอตามทำไมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
แต่ว่าคนเรามันก็ต้องมีความเป็นตัวของตัวเองอยากจะโชว์เรื่องไหนด้านไหนน้องเขาอาจจะมีความอ่อนของเอวมา
เขาอาจจะอยากโชว์ลีลาท่าทางการเดินยังไงซะแล้วแต่คุณผู้ชมเพราะว่าเรามีความสวยในแบบฉบับของตัวเราเองอันนี้เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากๆนะคะเดินแบบนี้สงสัยนะ เออ
น้ำมันมวยอะไรเข้าไหมคะสปอนเซอร์
ปวดหลังเคล็ดขัดยอกนิดนึง
กลับบ้านไปทาถูทาถูหน่อยไหม

เวลาเราอ่านเอียงอย่างนี้บ้างไหม

คือบางคนเขาทำได้ดูดีอย่างน้องนางงามเขาต้องมีจริต